จากน้ำมันมาสู่น้ำตาลนะคะคือก่อนหน้านี้กลุ่มชาวไร่อ้อยเขาขอปรับราคาน้ำตาลขึ้น
ตามกลไกตลาดโลก แต่ล่าสุดค่ะครมบอก
ขอเห็นชอบให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมเพราะจะขอตรึงราคาไม่ให้ปรับขึ้น
เพราะกลัวประชาชนจะเดือดร้อนชาวไร่อ้อยบอกอ้าวแล้วเขาไม่ใช่ประชาชนเหรอ
เขาเดือดร้อนอยู่ในเมื่อตอนนี้กลไกตลาดมันปรับขึ้นนะคะ
วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบข้อเสนอกระทรวงพาณิชย์เรื่องมาตรการดูแลราคาน้ำตาลทราย
ด้วยการขึ้นบัญชีเป็นสินค้าควบคุมตามมติของคณะกรรมการกลาง
ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะแล้วมีผลบังคับใช้ทันทีเลยด้วย
เท่ากับว่าณตอนนี้ราคาหน้าโรงงานเนี่ยนะคะน้ำตาลทรายขาวจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาท
น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ราคาขายปลีกในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
น้ำตาลทรายขาวกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท
เท่ากับว่าน้ำตาลทรายจะยังคงจำหน่ายในราคาเดิมไม่มีการปรับขึ้น
ส่วนจังหวัดอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพิจารณากำหนดราคาตามระยะทางแล้วก็ต้นทุนการขนส่งค่ะ
ส่วนการส่งออกน้ำตาลตั้งแต่ หนึ่ง ตันถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยนะคะ หนึ่ง ตันหรือ หนึ่งพัน กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ต้องขออนุญาตจากคณะอนุกรรมการที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อกำกับดูแลอย่างเหมาะสม
เรื่องนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
หลังจากที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอมีมติปรับขึ้นราคาน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสี่บาท
รัฐบาลเองก็เป็นกังวล กลัวว่ามันจะไปกระทบกับผู้บริโภคแล้วก็วงการอุตสาหกรรม
ไหนจะโอ้โหร้านขนมขนมหลายที่คือน้ำตาลมันอยู่ในทุกอาหารทุกประเภทเลยค่ะ
ถ้าขึ้นทีนี่แปลว่าทุกอย่างปรับขึ้นแน่ก็เลยจำเป็นต้องประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมเพื่อตรึงราคาเอาไว้ก่อน
แล้วชาวไร่อ้อยเขาก็มีคำถามใช่ไหมเขา เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะทำยังไง ใช่ว่า
คุณภูมิธรรมเลยบอกว่าความเดือดร้อนของชาวไร่อ้อยเนี่ยรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงอุตสาหกรรมไปหามาตรการมาช่วยค่ะ
ส่วนผู้ส่งออกซึ่งก็ถือเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์
ถ้าหากจะส่งออกเกินกว่าหนึ่งตันก็ต้องมีการขออนุญาต
จะได้มั่นใจว่าปริมาณน้ำตาลในประเทศเนี่ยจะไม่ขาดตลาด
ด้านนายนาราธิปอนันสุขหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย
เขาบอกว่าโอ้โหนี่พอได้ยินมติคอรมอลปุ๊บเนี่ย

อืมขอนัดพบหน่อยสิอยากหารือถึงสาเหตุที่รัฐบาลไม่ยอมปรับขึ้นราคาน้ำตาลทราย
แล้วยังดึงไปเป็นสินค้าควบคุมอีก
แบบนี้เนี่ยมันถือเป็นการแทรกแซงกลไกการตลาดหรือเปล่า
เพราะมันส่งผลกระทบต่อชาวไร่อ้อยนะ
หลังจากที่ผ่านมาคุณก็ปล่อยให้ราคาลอยตัวตามข้อตกลงการค้าเสรีนี่นา

ถ้ารัฐบาลยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ปรับขึ้นราคาตามกลไกตลาดใช่ไหม

กลุ่มชาวไร่อ้อยบอกว่าพวกเราก็พร้อมนะ
พร้อมปิดโรงงานน้ำตาลทรายเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลทรายออกจากโรงงานเลยก็แล้วกัน

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะฮะ

เรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท